ที่สงขลากันบ้างไปกินขนมแพนเค้กโบราณเป็นแบบของไทยไม่ใช่ของฝรั่ง
หน้าตามันเป็นยังไงไปดูพร้อมกันฮะ
ที่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับบริเวณปากทางเข้าตลาดทรัพย์สินพลาซ่า
เขตเทศบาลนครสงขลาในอำเภอเมืองนะจังหวัดสงขลานั่นแหละครับ
ขนมไทยโบราณป้ายเบอร์เทอร์เห็นไหม อะไปกันครับขนมโบราณ ที่ผมพูดถึง จ้า
เขาเรียกว่าขนมปัมจี ปัมจีคืออะไรเขาบอกว่ามันคือแพนเค้กโบราณของไทย ปัมจี
ของฝรั่งเขาก็มีใช่ไหมแพนเค้กของเราก็มีเหมือนกันเนี่ยฮะเป็นของนางสุนทรีเถนว่องและนางพัสวดีทองมา
ทั้งสองเป็นเพื่อนซีกัน เพื่อนเพื่อนครับ เพื่อนซีกัน
แล้วก็ขายอยู่ด้วยกันแบบนี้ขายขนมปังจีหรือแพนเค้กโบราณของไทย
เขาบอกว่าขายมานานแล้วนะ คือเขาเอาแป้งข้าวเจ้ามาปรุงรสแล้วใส่ไข่ไก่
แล้วกวนผสมกันทั้งหมดให้เข้ากันแล้วก็เทลงไปในกระทะร้อนแบบนี้
แป้งสุกแล้วก็ม้วนม้วนเป็นแผ่นแล้วข้างในมันมีไส้ ไส้มะพร้าวอ่อนฮะ
คุณนึกภาพดูนะความหอมของแป้งไปพร้อมกับความหวานมันของมะพร้าวอ่อน
เขาบอกว่ารูปทรงของมันมันจะคล้ายกับขนมโตเกียวนั่นแหละเวลาม้วนออกมา

ก็มีอารมณ์คล้ายทองม้วนด้วยนะครับใช่ไหม

แต่ถ้าทองม้วนสดมันก็จะนุ่มหอม
อารมณ์คล้ายทองม้วนสดเลย

มันก็มีความบางของแผ่นแป้งอยู่นะ
แต่ทำบางเนี่ยเพื่อให้ได้ความหอมนุ่มเท่านั้นเอง
แล้วต้องการให้ได้รสชาติของไส้ที่มาแบบแน่น
คือไส้มะพร้าวเรียกได้ว่าเป็นขนมที่ได้รับความนิย
มาตั้งแต่โบราณสมัยนี้หาทานยากแล้วนะครับ
ร้านของคุณป้าเขาจะขายขนมปัมจีที่ราคาห้าชิ้นยี่สิบบาท
โอ้ยราคาดี

ใครอยากกินขนมปังกีสูตรโบราณและขนมโบราณอื่นของทางร้านเขา
มีขายนะฮะและทำใหม่สดทุกวันตรงนี้
อยู่ทางสงขลาไปอุดหนุนกันนะครับ
รังพึ่งด้วยนะมีขนมรังพึ่งด้วยขนมรังพึ่งนี่ดี
ถ้าเป็นแบบว่าต่างประเทศก็คือวาเฟิล
ขนมแบบไทยก็เรียกว่ารังพึ่ง

ต้องทำยังไงให้มันแบบกลิ้งให้แป้งมันเนียนแล้วเข้ากัน